ที่ข่าวแรกค่ะไปดูลูกทุ่งสาวสุดเซ็กซี่จ๊ะอาสยามกันหน่อยนะคะ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยเธออยู่ที่อ่างทองค่ะ
ทำพิธีไหว้ครูนะคะเอาเลิกเอาใช้ที่บ้านเกิดค่ะ
แล้วก็มีการแจกข้าวสารให้กับชาวบ้านที่มาร่วมงานกันด้วย
บันเทิงไทยรัฐมีโอกาสได้ไปร่วมงานแล้วก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะคะ
ลูกทุ่งสาวเนี่ยพาไปส่องตัวเลขเอาใจนักเสี่ยงโชคกันอีกด้วยค่ะ

สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆบันเทิงไทยรัฐด้วยนะคะ
วันนี้อยู่กับจ๊ะค่ะคุณค่ะที่งานพิธีไหว้ครูประจำปีของบ้านจ๊ะเอง
วันนี้พิเศษกว่าทุกปีเพราะว่าเราแจกข้าวสารจำนวน หนึ่งพัน ถุงนะคะ
ชาวบ้านมาเยอะมากและไม่ได้มาร่วมงานมารับข้าวสาร
แต่แฟนบันเทิงไทยรัฐเขาไม่ได้สนใจเรื่องข้าวสารหรือว่าพิธีไหว้ครูเลย
เฮ้ยบ้านจ๊ะเนี่ยถ้ามีพิธีไหว้ครูต้องมีตัวเลขต้องมีตัวเลข
พ่อเพิ่งจุดประทัดเมื่อกี้นี้เราก็พอมีมาบ้างนะคะ
เก็บไว้อย่างดีเก็บไว้อย่างดีเลย
ไม่พูดนะเดี๋ยวเคลื่อนพูดไม่ได้จริงตัวเลขเนี่ยเดี๋ยวเคลื่อน
ให้ดูกันแบบใกล้อย่างนี้
บ้านเลขที่ แปดสิบสาม แปดสิบสาม ค่ะ
จริงแล้วเป็นคนไม่ชอบซื้อลอตเตอรี่เท่าไหร่
แต่ถ้าแวะปั๊มก็จะมีบ้างเจ็ดสิบแปดสิบใบอะไรอย่างนี้

เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
แต่ว่าเห็นจ๊ะแบบนี้นะเอาเลิกเอาชัยทำบุญบ้านตัวเองเนี่ย
แล้วก็โอ้โหมีการมอบสิ่งดีให้กับชาวบ้านแถวนั้นด้วยนะคะ

คิดว่ามาร่วมงานอ๋อมาเอาข้าวสาร
เหลือเผื่อไหมล่ะมาทางนี้มาสักสองถุง